เรื่องต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าบีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากเลยนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยมีอุบัติเหตุใจของพ่อแม่เนี่ยจะขาดอยากจะเจ็บแทนเหลือเกิน

ก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องภูภูดิต

เกิดอุบัติเหตุค่ะระหว่างที่ไปเที่ยวกัน

น้องภูเนี่ยไปวิ่งวิ่งเล่นแล้วก็ล้มหน้า
ฟาดลงที่ขอบโต๊ะไม้อย่างแรงเลยนะคะ
ทำให้บริเวณคางแล้วก็ใต้ริมฝีปากของน้องภูเนี่ยเวอะเลย
แผลค่อนข้างกว้างเลยนะคะ

เอ๋เล่าบอกว่าน้องภูร้องไห้ตลอดเลยนะ
บอกว่าเจ็บมากเจ็บมากภูดิตไม่ไหวแล้ว

ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะ
คุณหมอก็ทำการวางยาสลบแล้วก็เย็บแผล

แผลจากด้านนอกทะลุเข้ากับปากข้างในเลยนะคะ

บริเวณตรงแผลก็คือยังมีเศษไม้ติดอยู่ที่แผลอยู่เลย

ก็คือเย็บแผลก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแหละ
ไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของพี่ป๋อเนาะ
บอกว่าตอนนี้อาการน้องภูปลอดภัยแล้วนะคะ
ช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วย
ก็เลยให้น้องภูไปพักผ่อนที่บ้านให้หายก่อน
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
แล้วก็ส่งข้อความมาถามเป็นห่วงเป็นใยตอนนี้

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังตกใจไม่หาย
ก็ต้องระวังด้วยนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกปิดเทอมอยู่นะคะ